สวัสดีครับคุณวิลลี่แมคอินทอชครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมและ
สวัสดีพี่ติ๊กกลิ่นสีนะครับ ครับผม
ผมขอบอกเลยนะครับว่าต่อจากนี้ไปทุกวันเสาร์เวลา ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีนะครับ

เราจะทำให้สาวโสดได้มาพบกับหนุ่มโสดที่ใช่
แบบที่ไม่เคยมีรายการไหนทำมาก่อนคุณผู้ชม

เรียกได้ว่าเป็นรายการหาคู่รายการแรกนะครับ
และรายการเดียวบนโลกใบนี้ที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตามาเป็นตัวกำหนด

แต่เราจะมาทดสอบนะว่าถ้าคุณต้องการเลือกใครสักคน
คุณจะเลือกเชื่อในเสียงของหัวใจ
หรือเชื่อในดวงชะตาฟ้าลิขิต
เพราะนี่คือรายการ ดวง สมพงษ์ดวงสมพ
ผมวิลลี่แมนทอสเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็มีอาจารย์ติ๊กเนี่ยนะครับจะมา
เป็นคนที่ทำนายดวงชะตาของหนุ่มโสดและก็สาวโสดทุกคนในรายการนี้
ถ้ามาดูรายการนี้แล้วก็จะได้วิธีคิดหลักคิดในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตด้วย
วันนี้เราจะมาหาหนุ่มโสดให้กับสาวๆกันถูกไหมครับผม
วันนี้เราจะมีสาวสวยมาหนึ่งคนที่กำลังตามหาคู่ของเขาอยู่
มีหนุ่มโสดทั้งหมด สี่ คนที่เขาจะต้องตัดสินใจเลือกนะ

แต่ว่าคนเราจะเลือกคบ ผู้ชายสักคนหรือเนื้อคู่ความรักเนี่ย เนื้อคู่ครับ
ยังไงซะนอกจากหน้าตาเอ่อความมั่นคงความร่ำรวยแล้วเนี่ย ครับ

เพื่อนนี่ บางทีก็เพื่อนก็มาคอยแบบไม่จะไปนี่มันนี่ไม่อันเนี้ยนี่
หลายคนมีปัญหาจากเพื่อนเหมือนกัน อ้าวเพราะ

ถ้าผ่านเพื่อนได้ อนาคตอาจจะสดใสก็ได้
วันนี้สาวสวยของเรานะครับจะมีเอ่อเพื่อนสองคนที่จะมา

ในการที่จะช่วยคิดช่วยพิจารณา
และดูซิว่าจะเชียร์คนไหนนะครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับเพื่อนทั้งสองได้เลยครับ
คุณแจ็คแฟนฉันและคุณกระติ๊บ
พอแล้ว แจ็ค อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ดาว TikTok เอาเหอะกิ๊ก
มาออกให้เนี่ยคือเจียดเวลาให้นะกิ๊ก

กอไก่กับต่อเต่า แยก

เรามาพบกับสาวโสดของเรากันเลย

ญ โอ้ เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห

วันนี้ท้องฟ้าสดใส
มีความเปล่งปลั่ง
สวยงามเต็มรายการไปหมดนะครับ
เหมือนมีดอกไม้ล้อมรอบกายเรา

และขี้วัว

เอาแนะนำตัวก่อนครับเชิญครับ

ชื่อเล่นชื่อวิวอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ

ผิวขาวตัวเล็กพอจะตรงสเปคใครไหม

โอ้ยถามมันยาย ถาม โอ้โหถามอย่างนี้
มาหาอาจารย์
มึงหรือเป็นกูเนี่ย ตกลงมึงใช่ไหม อยากดูดวงน้องเขา วิวสองคนเนี้ย

ที่จะสแกนผู้ชายที่จะเอามานำเสนอในวันนี้
ทั้งสี่คนผมบอกว่าผมคัดมาอย่างดีที่สุดเลย
ช่วงนี้ผมมีความจำเป็นต้องเชิญ

ไปนั่งระหว่างแจ็คและกระติ๊บ

หนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก

จะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
ไปพบกับหนุ่มโสดท่านแรกก่อนเลย
ครับ ถ้าคุณชอบผู้ชายที่

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับหนุ่มโสดคนแรกของเรา
คุณมิวสิก

ครับ ตอนนี้ทำอาชีพเป็นครูสอนเทนนิสเป็นหลักนะครับ
เป็นนักร้องอยู่ในค่ายเพลงค่ายหนึ่งครับ
ตอนนี้โสดมาได้ประมาณครึ่งปีแล้วครับ
ก่อนหน้านี้เหมือนผมยังไม่พร้อมเท่าไหร่อะครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองพร้อมมากขึ้นครับ
แล้วก็อยากที่จะเปิดใจเรียนรู้ใครสักคนครับ
สุดท้ายก็อยากจะฝากถึงสาวโสดที่ดูคลิปวิดีโออยู่นะครับ

แต่เวลาผมรักใครเนี่ยผมก็รักเยอะๆครับผม

อะไร
โอ้โห
โอ้โห อะไรอะไร เจ๊ติ๊บ อันนี้มาช่วยเขาหรือเราเอง
คุณอยากจะบอกอะไรคุณวิวครับมิวสิก

ถ้าเกิดเพลงพี่แจ็คเนี่ยมีไว้สำหรับคนอกหัก

แต่ถ้าเพลงที่มาจาก music เนี่ยมีไว้สำหรับคนที่สมหวังนะครับผม

เอาละนี่คือคุณมิวสิกนะครับที่ผมจัดมาให้นะครับคน ที่หนึ่งครับคนแรก ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ

เป็นถึงที่ปรึกษาด้านไอทีของบริษัทใหญ่

คุณชอบหรือไม่พบกับคุณตะโก้
ชื่อตะกร้อนายรัฐปัตย์ตั้งตัดธรรมครับผม
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับผม
ก็ตอนนี้ผมทำอาชีพที่ปรึกษาด้านไอที

ผมก็มีทำธุรกิจร่วมกับที่บ้านอยู่ด้วย
จนถึงตอนนี้ผมก็โสดมาประมาณเจ็ดปีแล้วครับ
ไม่ได้มีคนมาเป็นแฟนกันจริงจังมานานแล้วอยู่เหมือนกันครับผม
ก็ด้วยที่ว่าเราเป็นคนค่อนข้างทำหลายอย่าง
แล้วก็เอาเวลาส่วนใหญ่ไปทำงาน

ถึงแม้ว่าจะโสดมาเจ็ดปีแล้วก็ตามเนี่ย
แต่ว่าผมก็ยังมองหาคู่ใจหรือว่าคู่ชีวิตของผมอยู่เหมือนกัน
ถ้าคุณกำลังมองหาใครสักคนที่จะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน

โอปป้า
พี่รู้สึกว่ากระติ๊บเกินเหตุกับพวกเขาเรื่อยเลยนะ

อะไรวิว อะไร
น่ากินมาก

เขาโสดมาเจ็ดปีแล้ว

ก็ยังไม่มีใคร คลิกกันมั้งครับผม

นี่คุณจะพาคุณวิวไปลองกินเค้ก
แน่นอนครับผมเป็นเบเกอรี่ที่ของผมทุกทุกตัว

ไปกินขนมแล้วเจอคุณแม่แล้วผูกสัมพันธ์กัน
คุณตะก้อครับคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดกับคุณวิว

ก็เริ่มต้นสัปดาห์เนี่ยวันจันทร์ครับ

โอ้โหจำเลย ต้อง จำเลยอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนเนี้ยนะมิวสิกเนี่ยไม่ได้มองวิวนะ

มุกเดียว เราก็ตก

เรือไปเรือเขาเป็นคู่แข่งกัน

ครับผมเป็นไงฮะเป็นไงฮะ ต้องขอบอกนะฮะ ว่า

ไปพบกับคุณฮักได้เลย
แฮกนะครับ อาทรแซ่อึงนะครับ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับผมตอนนี้ ตอนนี้

เบื้องหลังก็จะมีถ่ายทั้งภาพนิ่ง

ที่บ้านเอ่อจะเป็นขายอะไหล่รถมือสองครับ

แต่เวลามีแฟนอาจจะไม่ไม่เจ้าชู้

เป็นเรื่องแล้ว งานดีเลย

เอางี้ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ย
เขาจะระแวงเรื่องของความเจ้าชู้ของผู้ชาย

ถ้าเอาเลขหนึ่งถึงสิบของความเจ้าชู้ของคุณ
ความเจ้าชู้ของคุณแฮกเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขอะไรครับ

ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมีบ้างเพื่อให้มันมีความหวั่นไหวในใจอ่า
จะเต็มแม็กก็ไม่ได้ก็เอาครึ่งหนึ่งพอ

ออกเจ้าออกเจ้า ออกเจ้า ออกเจ้า
คืออย่างนี้ครับคือผมมันเป็นคนไม่ขายฝัน

ถ้าบอกว่ามันมีเจ้าชู้บ้างมันเป็นต้องมีบ้าง
แต่ถ้ามีแฟนแล้วมันไม่มีครับ อ่า
ด้วยรวยแล้วก็ไม่ซื้อถุงเท้าใส่
มึงนี่สังเกตมากเลยนะ
อย่า อย่า ให้คุยกับผู้ หญิงเลย เขา ใส่แบบข้อกัน
พูดตรงนะ คุณผู้ชม การ มีแจ็คเป็นเพื่อนเนี่ยถือว่าดีมาก อ๋อเกาหลีสไตล์ เกาหลี
เอาเรา เอา เราพูดตรงๆอะ เพราะมันพิจารณาทุกอ นูของผู้ชาย จริงๆ ว่ะทุกอย่าง ของ ใคร เนี่ยสังเกตมากกว่าผู้หญิงอีกนะสังเกตมากกว่าผู้หญิงอีกนะ

อะโอเค
คุณแฮกครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดกับคุณวิวครับคุณอยากจะบอกอะไรคุณวิว คุณแฮก
ตะกี้พอผมขึ้นมาเห็นเขาเนี่ยผมอยากจะพกกล้องถ่ายรูปขึ้นมาด้วยเลย
ผมอยากจะเก็บรอยยิ้มของเขาไว้กับผมคนเดียวเลยครับ
โอ้โหอยากจะเก็บรอยยิ้มของเขาผมคนเดียว นี่
คมมากนะไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ

เรามาพบกับหนุ่มโสดคนสุดท้ายของเราคนที่สี่ของเรานี่ต้องขอบอกเลยนะครับว่า
พี่ติ๊กเคยไปงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆไหม

ถ้าไม่มีเขาไม่มีฟันเฟืองนี้นะครับ
ไองานใหญ่ๆคอนเสิร์ตใหญ่ๆพวกนี้หรืออีเวนต์ใหญ่ๆไม่เกิดครับในประเทศไทย

ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยนะครับ

ผมชื่อเดฟบดินเดชผาอ่อนครับ

ปัจจุบันผมทำบริษัท Organize ครับ

เป็นคอนเสิร์ตของแจ็คแฟนฉัน
ซึ่งมีแค่คุณกับเขา ใช่ครับ
ในระหว่างนั้นก็มีแจ็คแฟนฉันอยู่บนเวที

พ่อเขา ทำเขาทำเกี่ยวกับคอนเสิร์ต organize ใช่ไหม มีเสียง
ใช่ ใช่

กูอยากมีคอนเสิร์ตโควิดไม่มีงานเลย
คุณเดฟครับคุณอยากจะบอกอะไรคุณวิวครับ

ถ้าจะขอคุณเป็นแฟนอีกสักคนหนึ่งจะได้ไหมครับ
นี่ มาตรงๆด้วย เลยไม่ต้องเลือกอะไรเยอะเราเอาไปเลย สายตรงเลยไม่มีอ้อมค้อม
เห็นกันแล้วนะครับคุณแจ๊คคุณกระติ๊บครับคุณวิว

เพราะว่าเป็นคนเดียวที่พูดเลยบอกว่าจะพาไปเจอแม่
อ๋ ออ่าแต่คนอื่นอะไม่กล้าพูดแบบนี้นะ

ผู้ชายที่มาแรงนะฮะสี่คนนี้เนี่ย ครับ
ผมให้คุณมิวสิกเลยมาแรงมาก

มาแรงจริงๆ

ถ้าวิวจิ้มคนไหนไปอีกสองคนเตรียมตัวเลย

พี่แจ๊คเนี่ยจะจะเป็นขาประจำร้านสเต็ก

โอเคโอ เค ไม่ เฮ้ โอ้โหแจ็คนี่ดูติด

ไอ้นี่ไม่ใส่ถุงเท้าทีแล้วมันจับผิดหมดแล้วเนี่ย
รวยแล้วก็ไม่ซื้อถุงเท้าใส่วะ

จริงจริงๆพี่ แจ็คน่าเชียร์ผมด้วยนะครับ มีรถแมน

สายเปย์มาแล้ว เอ็ม วี

สี่คนเดี๋ยวกูพาบ้านบ้านมดดำหมดไม่ต้องกลัว

ไม่ต้องกลัว เอาแฮกแล้วถ้ามิวสิกเราเอาเอาอะไรให้ทิปอะ

แต่ถ้าเอาเอาแค่พอดีพอดีนะครับผมก็เกรงใจวิวด้วย

แล้วคุณแฮกเห็นเขาบอกเขาจะซื้อปลาคาร์ฟที่ฟาร์มวิวฟาร์มตัวละห้าแสนด้วยอะ

ห้าตัวเลย ห้าตัวโอเคที่เหลือตกรอบไป ใจเย็นใจเย็น

ช่อน แหม ดีใจปะโถเอ้ย ดูสิ
ตอนนี้ถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับ

ผมอยากให้คุณวิวได้รับรู้ว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร

และอาจารย์ติ๊กจะเป็นคนวิเคราะห์ให้ของแต่ละคน
ข่าวดีคือคุณจะได้รู้ว่าดวงชะตาของเขาเป็นอย่างไรนะฮะ
ข่าวร้ายคือคุณจะต้องเลือกหนึ่งคนทำให้เขาอกหัก

ข่าวดีคือคุณจะได้รู้ว่าดวงชะตาของเขาเป็นอย่างไร

คุณจะต้องเลือกหนึ่งคน

และตัดหนุ่มโสดหนึ่งคนให้อกหักกลับบ้านไปก่อน
เรามาเริ่มจากคนแรกที่คุณวิวอยากจะทราบก่อนเลยครับ

คุณเดฟคุณเดฟครับ

มึงเอากระดานชนวนมาให้เขาเถอะ

เดี๋ยวอาจารย์ เอา

คุณเดฟเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ

ตัวเขาเองเป็นคนมีความคิดความอ่านดี
ตัวเขาเป็นคนที่ ตั้งใจทำงาน
เรื่องการทำงานนี้เขาตั้งใจมาก อืม
มีนเป็นนักคิดเป็นนักวางแผน

เขา เหมาะกับคนที่เกิดวันจันทร์แต่เขาเกิดวัน

แล้วเขาเป็นคนที่อีกสัญญาณหนึ่ง
เขาชอบเหน็บแนมแดกดันเล็กน้อย

มีนเป็นนักคิดเป็นนักวางแผน

ผมว่าเขาเขาเขาช่วงสี่สิบเขามีมีเงินมาก

เกิดวันที่ เก้า มิถุนายนครับ

ทายไปเลยเขาเป็นนักต่อต้าน
เขาพูดอะไรไปเนี่ยเขาไม่เชื่อเขาเชื่อมั่นตัวเองมาก

ต้องอธิบายว่าวันศุกร์เนี่ย

คือเขาบริการรับใช้ดูแล take care ดีมากเลย สุดยอด

ต่อไปเนี่ยเขาจะเป็นนักวางแผนที่ดี

ประสบความสำเร็จในชีวิตไหม แปดสิบ สามสิบ

นี่รวมกันเป็นร้อยสิบไม่ใช่เจ้าอื่นจะทำได้นะ
คนอื่นๆเขาจะแปดสิบ ยี่สิบนะ

แปดสิบ สามสิบ ไม่จะบอกว่า

แปดสิบ สามสิบ จานแถมให้ครับจานแถมให้

พี่ติ๊กวิวถึงขั้นหันมา
พี่วิลลี่หนูเชื่ออาจารย์ได้ใช่ไหม

ตะกี้ยัง แปดสิบ สามสิบ อยู่เลย

นี่บางเรื่องมึงไม่ต้องย้ำมาก

น้องคนนี้เขาเป็นคนฉลาด

อีกสัญญาหนึ่งที่ดีของเขาเนี่ย

แห้ง เฮ้ยตลกด้วยอะไอ้บ้า

ยังไง เฮ้ย

คนสุดท้ายคุณตะก้อครับ

เขาเป็นคนดูแล take care ผู้หญิงดีมากโอ้โห
ถ้าให้เขาดูแล take care นะ ตาย แต่ โอ้โห
สิ่งที่เขาเสียหายเลยคือเรื่องความรัก ทำไม เขาไม่สมหวังเรื่องความรัก เขาจะตอมตมเรื่องความรัก เกิดวันอะไร ตัวเขาเองอะไม่เชื่อหรอกเรื่องพวกนี้ อาทิตย์ครับ

มีเซนส์เขาเหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์
เจ้าชู้ไหมผู้ชายคนนี้

คุณรู้ถึงดวงชะตาของหนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนแล้วนะครับ
แต่คุณวิวจะต้องทำให้ผู้ชายหนึ่งคนอกหักในวันนี้
มีอยู่ในใจยัง มี แล้วนะ คนที่จะต้องอกหักคนแรกก็คือ โอ้ โหมีในใจอยู่แล้ว
ขอตัดคุณ
ขอตัดคุณเดฟค่ะ

รสไม่ได้

ตัดคุณเดฟไปเนี่ย คือเลือกไม่ถูกเหมือนกันใช่ไหม

แต่ว่าคุณเดฟเขาแบบอายุเยอะกว่าจริงแต่ว่าเขาดูดูเด็ก

ใช่หรือว่าการแต่งตัวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นคุณเดฟครับคุณคือผู้ชายคนแรกที่จะต้องอกหักในรายการของเราไปก่อนนะฮะ

นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับแล้วมาดูว่าหนุ่มโสดคนไหนที่จะต้องโดนอกหักเพิ่มอีกหนึ่งคนอีกนะครับ
มาลุ้นกันว่าจะเป็นใครเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดียวครับ
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ รายการดวงสมพงษ์ของเรานะ

รายการที่จะทดสอบว่าถ้าคุณจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่ง

เพื่อเริ่มต้นความรักของคุณคุณจะเลือกเชื่อฟังเสียงของหัวใจของคุณหรือว่า

ในรอบนี้เราเหลือหนุ่มโสดที่เข้ามาพิชิตใจของเขาอยู่สาม คนสามท่าน

นี่คือรอบล้วงลับครับคุณผู้ชมครับ
น่า สนใจ ครับ รอบนี้เนี่ยนะครับเรา จะเปิดโอกาสให้คุณถามคำถามอะไรก็ได้

รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดาราช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน
โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด
และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน
เดี๋ยวผมจะให้คุณกลับไปปรึกษากับเพื่อนๆของคุณ

ดีดีดีดีดีดี ไม่ใช่ทางนี้เหรอ?

เห็นผู้ชายแล้วปี่เลยนะเธอ

หลงทิศ ขอบคุณเออโอเค วิวทางนี้ ต้อนเข้าไปไป แล้วปีไปหาน้องตะโก้ด้วยนะ ใช่ เชิญครับ เชิญ

ช่วงล้วงลับเนี่ยนะครับ เรา จะให้ทำไมฮะ คุณวิลลี่

ครับต้องตอบความจริงออกมา
หนึ่งคนเนี่ยจะโดนสองคำถาม

คำถามนี้คุณจะถามเองหรือจะให้เพื่อน

คุณชอบมองส่วนไหนของผู้หญิง

เอวชอบเอว ต้องล่อนไหม

จับถนัดมือ เออเออ เอา

นึกว่ามีแผ่นดินไหวตรงนี้
ช่วงจังหวะกระตุกเนี่ยพี่ยังรู้สึกเลย

รู้ว่าเอวนี่คือยังไงต้องเล็กต้องเอว

คุณจะถามเองหรือจะให้เพื่อนถาม

ทรัพย์สินที่เป็นชื่อของตัวเองมีอะไรบ้าง อ่า อันนี้

โพงอะครับ ตรงตลาดน้อยรู้จักไหมฮะ

นั่นแหละโกดังเขา วิวมึงไม่ต้องออกมาแล้วเดี๋ยวกูเอามันเองมัน โอ้ยไม่ธรรมดา จบนะจบแล้วนะ คนที่หนึ่งนะ ผมพยายามจะเปิดมากสุดแล้วนะอยู่ที่การตัดสินใจของคุณโอเค นิสัยรวย
ไม่อยากให้มาโฟกัสที่เรื่องนี้มากกว่านะ อุ้ย

วิวไม่ต้องเอาคนนี้พี่เอาเอง นั่นไง

คุณจะถามเองหรือจะให้เพื่อนคุณถามครับ

ที่ตะก้อบอกว่าตะก้อไม่ได้คบใครมาตั้งเจ็ดปีแล้วอะ

สาเหตุที่เลิกกับคนสุดท้ายอะเพราะอะไร
และระหว่างเจ็ดปีที่ผ่านมาคุยมากี่คน

ใช่เราต้องเรียนรู้ความผิดพลาดเขาจากอดีต
โอเคคำถามแรงๆล้วงลับจริงๆ

เลิกกันเพราะว่าด้วยความเด็กยังเด็กอยู่อะครับ
ด้วยเด็กด้วยกันทั้งคู่ เด็กด้วยกันทั้งคู่ยังแบบ
มหาลัยปีหนึ่งอะไรเงี้ยต่างคนต่างเรียนอะไร

ฝ่ายหญิง บอก เลิก ตะโก้ เหรอครับครับผมบอก เลิกก่อนเลยเหรอ

ที่เจ็ดปีที่ผ่านมา ครับ

ประมาณแล้วกันนะครับประมาณห้าคนครับ

ครับ นี่บ้านคุณอยู่ในป่าเหรอ
เพราะฉะนั้นนั่นผ่านไปแล้วหนึ่งคำถาม

ฮะ พี่แจ๊คอะ โอ้ย

ไอ้เพลงที่ได้มาเนี่ยก็ได้จากอาบอบนวด

มีคนหนึ่งอีกห้องนึงอะไรเงี้ยผมก็

ไม่เคยครับ เที่ยวผู้หญิงนะ ครับ ไม่เคย ไม่เคยครับไม่ไม่

มาฟังคำถามของคุณมิวสิกบ้างดีกว่าครับว่า

ขอถามเองค่ะอ๋อมิวเอาเลยถามเองเลย

จูบล่าสุดใช่ไหมครับ ประมาณปีเกือบสองปีครับ อ่าตอนนั้นไปเชียร์เขาที่งานคอนเสิร์ต ครับ อุ้ยนาน

ใช่ ตอนนี้เหลือคำถามสุดท้าย
เอาแบบชัดเจนเลยเลย ชัดเจนใครจะเป็นคนถาม
ผมเอง อะคุณ แจ็ค อะ แจ็ คว่ามา อ่า จัดไปครับ
ถ้าวันหนึ่งคุณทำเพลงเพราะว่าเขาเป็นศิลปิน

คุณแบบมีงานเยอะมากคือคุณดังมากอะ
แบบเพลงคุณดังเสร็จปุ๊บในวงการบันเทิงเขาก็ต้องต้องการคุณอย่างเงี้ย

คอนเสิร์ตเสร็จคุณมาขายถั่งเช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณ

คุณประสบความสำเร็จมากคุณเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ครับ
สมมุติคุณต้องเลือกงานแบบที่แบบว่า

คุณจะเลือกอะไรระหว่างไปวันเกิด เขากับคอนเสิร์ตใหญ่คุณ เออ

คอนเสิร์ตใหญ่เมื่อดังขึ้นแล้วจะมีคอนเสิร์ตเลย

ใช่อีกอันนึงก็โอกาสอีกอัน นึงก็วัน สำคัญ คอนเสิร์ตใหญ่อะ
หนึ่งล้านบาทอยู่ตรงหน้าคุณเลยไปโชว์เสร็จ

ผมขอใช้ความคิดที่มันเป็นการรีมิกซ์ครับ

สมมติเป็นวันเกิดคุณวิว แล้วผมมีคอนเสิร์ต

ผมขอให้คุณวิวเป็น guest ในคอนเสิร์ต
แล้วผมจะอยากให้ทุกคนรู้จักกับคุณวิวและ

เฮ้ยคนนี้คือคนพิเศษของมิวสิกนะ
แล้วก็ร้องเพลงพิเศษให้กับคุณวิวในคอนเสิร์ตนั้นไปด้วยเลย

ใช่ แจ๊คฟังไว้ฟังไว้

คุณจะเชิญเกสใครไปร้องคู่กับคุณด้วย

หน้าที่หลักอยู่ที่คุณแล้วนะฮะ

อ

หน้าที่หลักอยู่ที่คุณแล้วนะฮะ

หนุ่มโสดคนนั้น คือใครครับคุณวิวครับ

คุณมิวสิ ก คุณมิว สิ ก
จริงๆมันมันเลือกยากมาก ทำไมทำไม
มันไม่ได้มีใครแบบดีคนละแบบทุกคน

ในวันนี้ มันคือวันนี้ อ่า
แล้วก็ข้อมูลที่ได้แค่นี้เท่านั้น

อาจารย์ติ๊กจะดูดวงชะตาของสาวโสดคนนี้
ว่าเขาดวงสมพงศ์ กับใครที่สุด

รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด

ว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด

แต่ถามว่าทั้งสองคนเนี่ยใครเป็นคู่เขา

ตามดวงแล้วเนี่ยนะครับหนุ่มโสด
ดวงที่สมพงษ์มากที่สุดคือใครครับ
ที่ดวงสมพงษ์กับน้องวิวคือ

ตะก้อคือคนที่ดวงสมพงษ์ที่สุดในวันนี้

เอ้ยไปต่อ ได้ไป ต่อได้ไม่มี ทะเลาะ
แต่เขาจะตัดสินใจแล้วแต่เขาแล้ว

ทุกอย่างทั้งรายการนี้อยู่ที่คุณบิวคนเดียวครับ
คุณวิวครับคุณจะต้องเลือกแล้วนะครับ
แต่ก่อนการตัดสินใจเราเปิดโอกาสให้ทั้งสองหนุ่มเลยนะครับ
พูดความในใจกับคุณวิวเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนคนหนึ่งสมหวังอีกคนหนึ่งอกหัก
คุณตะก้อคุณมีอะไรอยากจะพูดคุณวิวครับ
ให้การติดการตัดสินใจอยู่ที่คุณวิวแล้วกัน
ก็ถ้าเลือกผมไป เราก็คงได้มีอะไรดีๆร่วมกันครับผม

จบรายการไปก็ลองลองคุยกันดูว่า
ต่างฝ่ายต่างชอบอะไรที่มัน โอเคกันไหมอะไรเงี้ยฮะ
ก็อยากให้เลือกในสิ่งที่ใจตัวเองต้องการ ให้มากที่สุดนะครับ

คุณจะต้องขึ้นไปยืนระหว่างผู้ชายสองคนนี้

และเลือกที่จะปล่อยมือหนึ่งคน
คุณปล่อยมือคนไหนคนนั้นอกหักอีกคนหนึ่งคือคู่ที่คุณเลือกมาดูกันครับ
ว่าคุณวิวนั้นจะเลือกผู้ชายจากเสียงเรียกของหัวใจ
หรือ ดวง ชะตา ดวงชะตา

เชิญคุณวิวขึ้นไปยืนระหว่างเขาทั้งสองครับ

หันกลับมานี่คือเขายังไม่แน่ใจ

มีเพียงแค่หนุ่มโสดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น

หนุ่มโสดที่ใช่ ของคุณคือ

คงได้มีอะไรดีๆร่วมกันครับ
ที่ดวงสมพงษ์กับน้องวิวคือ

ก็อยากให้เลือกในสิ่งที่ใจตัวเองต้องการ

หนุ่มโสดคนที่ใช่คือใคร
เลือกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย โอ้โห ผิดคาดพลิกโผพลิกโผ นี่ไม่

อาจจะไม่ได้ดวงสมพงษ์ที่สุด ครับ

เขาดู ดูใจใส่ ดูใส่ใจ

ไม่ใช่แค่ผู้ชายที่ตื่นเต้นผู้หญิงก็ตื่นเต้น
ไม่ผู้หญิงผู้หญิงเขารู้ไงว่าผู้ชายชอบเป็นคนตลกไง

ก็เล่นมุกคือในอนาคตอีก สองสาม วันหลังจากนี้
หลังจากที่เขาคบกันแล้วเนี่ยแน่นอนครับเขาจะแก้ให้กัน
คือเขาดูใจใส่ใส่ใจ
เนี่ยเขาจะเล่นเขาจะเล่นจังหวะนี้เขาเขาฝึกกันไว้ก่อน
นะฮะ อะดูดูใส่ใจแล้วไงอีกครับ เป็นไงฮะ ดูมั่นคงดูดูใส่ใส่ใจเรา ครับ
เหมือนแบบดูแลเราได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่อ๋อดูแลเรา ได้
แต่ผมบอกให้นะมือขวาเขาเนินอังคารใหญ่มาก
เป็นเรื่องแล้ว เนินอังคารอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่
นี่เหรอ อ่าไปเจอผู้ชายเนินอังคารอย่างนี้นะจุ่มแซบฮับ
โอ้โหวันนี้ได้เห็นชัดเจนแล้วนะครับ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณวิวและคุณแฮกนะครับผมครับผม
ขอบคุณคุณตะก้อนะครับคุณมิวสิกและคุณเดฟนะฮะ ขอบคุณมาก ขอบคุณเพื่อนทั้งสองนะฮะ คุณแจ็ค และคุณกระติ๊บด้วยนะครับ วันนี้สนุกมากๆนะครับถ้า ชอบแบบนี้เห็นวิธีการจับคู่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ มากครับ ครับ ผม
หวังว่าคู่นี้คงจะประสบความสำเร็จในความรักของเขาทั้งคู่ด้วยเหมือนกัน

ติดตามกันได้ใหม่นะครับในวันเสาร์หน้า ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี

ดวงสมพงษ์

คุณแม่แคร์เป็นหมอดูด้วย

ช่วงนี้จะมีคนที่มีแฟนแล้วเข้ามา

เชิญพบกับหนุ่มโสดของเรา

โอ้นี่แหละคู่ชีวิตมึง

หรือคุณจะเชื่อดวงชะตาฟ้าลิขิต